ชาวบ้านเขาหวานแหกะจับปลาเล็กแต่ได้ปลาใหญ่

ชาวบ้านเขาก็หย่อนเบ็ดตกปลาไว้

มีศพผู้ชายลอยมาติดเบ็ดของเขา
นะคะแล้วก็พอเอาร่างขึ้นมาตรวจสอบ

ที่เกิดเหตุก็คือบริเวณแม่น้ำปิงหน้าโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนค่ะ
เป็นศพชายหนึ่งรายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
สภาพเนี่ยสวมเพียงกางเกงขาสั้นตัวเดียวนะคะไม่ได้ใส่เสื้อยืด
คว่ำหน้าถูกเบ็ดเกี่ยวขึ้นมาจากน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็ประสานเรือเข้าทำการเก็บกู้ร่างขึ้นฝั่ง
ชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นเพราะว่ามีร่องรอยคล้ายถูกทำร้ายบริเวณเปลือกตาด้านซ้ายแล้วก็หน้าผากค่ะ
ตำรวจเนี่ยเขาไปสอบสวนก็รู้มาว่าคืนก่อนมีคนแจ้งมาว่ามีผู้ชายกระโดดลงไปในแม่น้ำปิง
ซึ่งหลังจากรับแจ้งเนี่ยก็เดินทางไปตรวจสอบทันที บริเวณจุดเกิดเหตุเจอแค่เสื้อยืดแล้วก็รองเท้าที่ถอดทิ้งไว้ จนกระทั่งกลางดึกที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ ถึงมีประชาชนแจ้งว่าพบศพชายนิรนามติดเบ็ดของชาวบ้านตำรวจก็สันนิษฐานว่า
ก็น่าจะเป็นคนที่แจ้งว่ากระโดดลงไปนี่แหละอาจจะเป็นการเมา
ว่าผู้ตายน่าจะเมาเหล้าแล้วก็อยากจะกระโดดลงไปเล่นน้ำ
แล้วก็อาจจะเป็นตะคริวไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
หรือก็อาจจะเป็นการทำร้ายร่างกายได้เหมือนกัน
เดี๋ยวจะต้องส่งร่างผู้เสียชีวิตไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ ก่อนที่จะติดต่อญาติให้มารับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ